อะเวโร่

ชีรูชีรู ไปชิวไปแล้วชิวไปแล้วชิวไปแล้วไป

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปาร์ตี้เลส เดี๋ยว ดีมาก

เฮ้ย ชัวร์เอออยู่วันเป็น ขนม

ใครว่าเดี๋ยวก่อน ใครว่ากูจะไปรู้
เร็วดิ อุปาเมกาโนเร็วเร็ว กูก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ

เออ เฮ้ยเฮ้ยดิมาเรีย โอตาเมนดี้

มาแล้ว คือไปแล้วเนี่ยคือชื่อไปแล้วหรือลูกโป่งไปแล้ว
อ อ่างั้นเกมนี้ก็คือ
โอเค เพราะว่าถือว่าลูกโป่งมันช้า
มา ลิปสติกค่ะ เออใช่มัน นี่มึงฝึกงานอยู่ใช่ไหม
พี่ไป เหลือหนึ่งเดือนไงทั้งเดือนยังไม่ได้จ่าย อะคิดเอาเองแล้วกัน ไอเวฟมึงเลือกไม่ใช่เหรอ มึงเลือกไม่ใช่เหรอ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

อากาศมันหนาวครับคู่กับเจนเมื่อคืน อ๋อ

อ่าอ่าอ่า

นี่คุณก็คิดบัญชีกับคุณตูนไว้นะ

อะโอเคหมดเวลาพอดีรอดตัวไป